มีบางคนบอกว่าคำว่าตะตะตาตาอะไรนะ

เขาบอกมาจากสไปร์บะบะบิ
คือน้องเขาพูดเขาเป็นคล้ายกับยูทูบเบอร์นี่แหละ
สไปร์ไงสไปร์ยูทูปเบอร์
เขาก็คือจะพูดคำเขาก็จะมีคำใหม่คือคำแบบ

แต่เขาบอกว่าพระพศไม่เคยพูดคำนี้
คือไม่ได้พูดแต่หมายความว่ามันจะเป็นรวมกลุ่มศัพท์ใหม่ค่ะ
คือเขาจะมีอย่างพระเขาก็จะโพสต์บ้างอะไรบ้างที่

เป็นคำศัพท์ใหม่ไม่ได้เกี่ยวกับพระพูดอย่างเดียวถูกไหม
ค่ะแต่คือมันจะมีการคอมเมนต์กันในแบบของท่าน
ในในเฟซบุ๊คของท่านว่าจะมีการ
ก็เลยเกิดศัพท์ใหม่โชว์ขึ้นมา

ยุคพี่อะโคตรฮิตเลยคำไหนรู้ป่

หนูก็ไม่ทันหนูไม่รู้

ไม่ทันรุ่นมะดำมาจ้าบแล้วอะ

เท่าไหร่ ทันไหมจะบ้าเหรอเจี๊ยบ

ก็อย่างนี้มันก็จะเป็นยุคใครยุค ใครยุคมัน

ไม่ไหวแล้วอืมอะนะครับโอ้โหเจี๊ยบนี่
จำได้นะจะบ้าหรือเจี๊ยบเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยงงมากเลย จำได้เลยเมื่อก่อนเนี่ยคุณ จะแบบว่าไป
คือพอผมเด็กอะคุณยายกับแม่ผมนั่งเล่นไพ่ตองกันไงแล้วเวลาแบบผ่องกันผ่องอะไรอย่างเงี้ยก็
เวลาผ่องผิวจะบ้าหรือเจี๊ยบจะบ้าหรือเจี๊ยบ น่ารักมาก
มดดำอยู่ในหลอดแก้วเหรอ

มดดำไม่ทันมะเหรอใครทันอย่างมะจังอะ

โอ้โหโคตรมะเลยแต่งตัวโคตรมะเลยมะจริงอะไรอย่างเงี้ย

ดักแด้ เนี่ยเดี๋ยวดูในทวิตเตอร์เนี่ย

เอาไปใช้ใหม่ได้ไหมจะบ้าเหรอเจี๊ยบ

คืออะไรคะจะบ้าหรือจริง ใช่

จะบ้าเหรอเหมือนกับปลาทองเมื่อกี้
เจี๊ยบก็เหมือนกับปลาทองอะ เข้าใจป่ะ ใช่ใช่ใช่

อย่ามาเก่งกับกูอีปลาทอง เอออย่ามาเก่งกับกูปลาทอง
ปลาทองก็คือเป็นแบบเป็นไม่มีตัวตนใช่ไหม

ก็ไม่มีตัวตนแต่ว่าเหมือนกับเป็นคำพูด

ก็มีแบบน้องเนี่ยเขาก็ส่งมา

จะบ้าหรือเจี๊ยบเนี่ยมีคนทันหลายคนนะ

เออ ใช่ ช้าไป ต่อย เออช้า ไปต่อยเนี่ย ก็มีนะเออ
แล้วก็มีแบบเสร็จโกอะไรอย่างเงี้ยนะ เก๊กเก๊กหล่อไหม เดินมา
เออ แล้วเมื่อกี้อะไรนะที่เราพูด

พระเจ้าจอร์จโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก

น้องๆที่กำลังเล่นทวิตเตอร์หรืออะไรเงี้ย
สมัยก่อนอะพวกพี่อะไม่มีโทรศัพท์มือถือเล่นนะ อืม

ไม่มีทวิตเตอร์ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะ

โทรศัพท์เครื่องรู้สึกไกลตัวเนอะกว่าจะได้เนอะ

เขียนตามห้องน้ำนู่นนี่นั่นนะ